ษตรกรที่จังหวัดพยาวเขาได้เฮนะคะ
เพราะว่าเขาปลูกหอมแดงกันแล้วช่วงนี้ราคาของหอมแดงเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ราคาที่ปรับขึ้นก็ทำให้เกษตรกรได้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง
แต่บางคนบอกว่าโอ้โหทำไมวัตถุดิบอะไรต่างมันก็ขึ้นไปหมดเลย
แต่ว่าบางคนเขาก็แหม่ยินดีเพราะว่ารายได้มันเพิ่มมากขึ้นไง

ใช่ก็ต้องใจเขาใจเราว่ากันแบบนี้ละกันเนาะ
ไปที่บ้านจำป่าหวายตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
เกษตรกรปลูกหอมแดงในตำบลจำป่าหวายกำลังเร่งเก็บหอมแดงที่ปลูกไว้เลย
เนื่องจากว่าอากาศเนี่ยมันร้อนมันแรงแล้วมันทำให้หอมแดงเนี่ยมีราคาสูงอย่างต่อเนื่องมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา

ใช่คุณบุญช่วยจอมทาอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของแปลงหอมแดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาปลูกหอมแดงมาสิบปีแล้วนะ
ปลูกอยู่สองไร่ในแต่ละปีเนี่ยหอมแดงเนี่ยราคาตกต่ำนะคะอยู่ที่แปดถึงสิบสองบาทเท่านั้นเองอะ
ซึ่งปีนี้ประสบปัญหาภัยแล้งก็เลยทำให้หอมแดงเนี่ยมันมีราคาสูงเนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลจำป่าหวายเนี่ยปลูกหอมแดงไม่ได้เยอะเท่าไหร่
แล้วก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อจากกิโลกรัมละแปดบาทถึงสิบสองบาทเนี่ยในปีนี้พ่อค้าคนกลางมารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสองบาท เท่าไหร่ เฮ้ยมัน
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เท่าตัวใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าจ้างในการเก็บเกี่ยวหอมแดงแล้วก็เหลือกำไรอยู่พอตัวสำหรับปีนี้ราคาหอมแดงนี่ถือว่าราคาดีเลยทีเดียว
ก็อย่างที่บอกคืออากาศมันร้อนมันแรงคุณแล้วเอาจริงๆนะราคามันสูงจริงแต่ว่าปริมาณผลผลิตมันอาจจะน้อยเพราะว่ามันร้อนมันเหี่ยว ใช่ไหมก็ปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้แหละ